ไปดูกันว่าราคาเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ

ปรับลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

คงที่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองค่ะ

ผักบุ้งจีน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็
พริกจินดาแดงสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ